แน่นอนยังคงมีตัวเลขของผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ทะลุสองหมื่นไปเรียบร้อย

เอาไปดูกันหน่อยคุณผู้ชมว่าตัวเลขยอดรวมตอนนี้ล่าสุดเป็นเท่าไหร่

เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานมามากกว่า สามพัน รายคุณผู้ชม

ส่วนยอดของผู้เสียชีวิตนั้นเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน หกสิบห้า ศพ
ก็อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ศพด้วยกันจำนวนดังกล่าวมีผู้เสียชีวิตจากฮ่องกงรวมอยู่ด้วย
มีผู้เสียชีวิตเป็นชาวฮ่องกงที่เคยเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูงไปยังเมืองอู่ฮั่น
ซึ่งถือว่าเป็นผู้ป่วยที่เสียชีวิตศพที่สองที่เสียชีวิตนอกประเทศจีน นะฮะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีชาวจีนเสียชีวิตในฟิลิปปินส์ไปแล้ว
แล้วก็ยอดรวมอย่างที่บอกไปว่า สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ศพ
แล้วก็หน้าจอเห็นแล้วนะเอเชียเท่าไหร่
อาเซียนอย่างเดียวเท่าไหร่ อเมริกาเหนือ ออสเตรเลีย แล้วก็ยุโรปนะครับ
พอมาดูลายประเทศเนี่ยในส่วนของผู้ติดเชื้อรายประเทศพบว่า
ผู้ป่วยในเยอรมนีมาเกาะและมาเลเซียตอนนี้มีประเทศละสองราย
ทำให้ยอดผู้ป่วยในมาเกาะกับมาเลเซียเพิ่มขึ้นอีกอยู่ที่สิบราย
ส่วนที่เยอรมนีเพิ่มจากเพิ่มอีกสองนะฮะก็เป็นสิบสองราย
ในส่วนของเกาหลีใต้นะฮะก็เพิ่มอีกหนึ่งรายทำให้ไปอยู่ที่สิบหกราย
นะครับและในวันนี้มีเบลเยี่ยมครับกลายเป็นอีกชาติ
ที่ในยุโรปนะฮะที่พบผู้ป่วยรายแรกนะครับ
จำนวนกว่า สามพันเจ็ดร้อย คน

ลำนี้เนี่ยเดินทางมาหลังจากที่ตรวจพบว่า

ลงจากเรือที่ท่ามเรือในฮ่องกงไปติดเชื้อไวรัสโคโรนา
เรือสำราญลำนี้ยังไม่ได้รับอนุญาตให้เทียบท่า

กว่าทางการจะทำการตรวจสอบผู้โดยสารและลูกเรือทุกคน

หรือว่ามีใครติดเชื้อไวรัสโคโรนา
ซึ่งทางการญี่ปุ่นกล่าวว่าจะให้ความสำคัญกับสุขภาพของผู้โดยสารและลูกเรือ

ถึงจะให้จอดเทียบท่าเข้าฝั่งได้
โดยทางเกาหลีใต้เองมีการพูดถึงผู้ป่วย
รายที่สิบหกว่าผู้ป่วยคนนี้อายุสี่สิบสองปี
มีการเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทยด้วยนะ

อ้าวแล้วก็ไปพบว่าป่วยที่เกาหลีใต้

โดยผู้ป่วยไปเริ่มแสดงอาการหลังจากที่เดินทางกลับ
ถึงเกาหลีใต้ประมาณหนึ่งสัปดาห์
นั่นหมายความว่าตอนที่เขาติดเนี่ย
อาจจะติดก่อนมาไทยหรือในไทยก็เป็นได้ซึ่งยังไม่ทราบ
ซึ่งตอนนี้ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของเกาหลีใต้ยังไม่ระบุชัดเจนว่าผู้ป่วยคนนี้ติดมาจากในเมืองไทยหรือเปล่า
แล้วก็ยังมีความเป็นไปได้ว่าผู้ป่วยคนนี้อาจจะเคยเดินทางไปจีนมาก่อน
ตอนนี้ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคยังไม่ได้มีการเพิ่มเติมรายละเอียดในส่วนนี้
ถ้าติดจากไทยจริงก็คงต้องเฝ้าระวังกันมากขึ้น

เมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมเห็นตารางแล้วเนาะ
คือที่จีนยอดเพิ่มขึ้นเรื่อยก็จริงอยู่
แต่ว่าในอาเซียนนะคะของประเทศไทยเราเนี่ยยอดก็ยังอยู่
ที่คุณทัศนัยแจ้งไปว่า ยี่สิบห้า แต่ถ้าเอาผู้ที่ติดเชื้อที่ที่การันตีแล้วจริงๆคือ สิบเก้า คน
อยู่ที่สิบเก้าคนแต่ว่ามีเฝ้าระวังเพิ่มขึ้นมา
นั่นแหละที่เราจะต้องรอดูอยู่ว่าเขาจะเป็นผู้ป่วยติดเชื้อหรือเปล่านะคะ
ซึ่งตอนนี้ความหวังของเราก็อยู่ที่เครื่องบินแอร์เอเชีย
ที่จะนำคนไทยที่อยู่อูฮันเนี่ยกลับมาถึงเมืองไทยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยค่ะสำหรับบรรยากาศนะคะ
ทีมแพทย์แล้วก็บุคลากรไทยรวมทั้งหมด สิบห้า คน

ได้เดินทางออกจากท่าอากาศยานานาชาติดอนเมือง
แล้วตอนเจ็ดโมงสิบนาทีนะคะ
แล้วก็จะนำคนไทยในอู่ฮั่น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ชีวิต กลับมาที่ประเทศไทย น่าจะถึงอู่ฮั่นเนี่ย สิบเอ็ดโมงสามสิบห้า ส่วนขากลับจะออกจากอู่ฮั่นตอน สี่โมงครึ่ง ถึงท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภา
ทุ่มสามสิบห้านะคะอย่างที่เห็นตอนแรกนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขตอนแรกเขาบอกเขาจะไปด้วย

จะไปกับลำนี้ด้วยเพื่อไปรับคนไทยด้วยแต่สุดท้ายแล้ว
ทางการจีนก็ขอความร่วมมือมาว่าขอให้เป็นทีมแพทย์อย่างเดียวแล้วกัน
เขาก็ไม่อยากจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มหรือว่าไม่อยากจะเสี่ยงเพิ่มนะคะ
นายอนุทินก็เลยแค่มาส่งทีมงานเฉยแล้วก็บอกด้วยว่าได้พูดคุยกับทีมแพทย์แล้ว
ทุกคนมีความพร้อมแล้วก็มีกำลังใจที่ดีค่ะ
คาดว่าภารกิจครั้งนี้จะไม่มีอะไรผิดพลาด
ส่วนการเก็บตกคนไทยตามเมืองต่างของจีน
เขาส่งจดหมายมานะคะส่งมาหานายอนุทินเลย
บอกว่าจะเปิดรับคนไทยที่แจ้งความประสงค์ขอเดินทางกลับไทย
ระหว่างวันที่ ห้าถึงแปด กุมภาพันธ์
โดยสายการบินเนี่ยมีเที่ยวบินระหว่างเมืองต่างๆกับไทยอยู่แล้วก็คือกลับมาด้วยกันได้เลย ครับ
นายอนุทินก็บอกด้วยนะคะว่าที่เขาไม่ได้ไปอะไม่ได้กลัวนะ คือบางคนก็แซวไงว่าอ้าวไหนบอกจะไปกลัวเห รอ เออ อืมใครรักษาคำพูด
บอกไม่ได้กลัวแต่ว่าคือพอคนที่ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ไปเขาก็กลัวว่ามันจะเป็นการทำให้กระบวนการต่างมันล่าช้า
เดี๋ยวทางการจีนต้องมาคอยให้การต้อนรับเพราะก็ถือว่าเป็นบุคคลระดับสูงของรัฐบาลเหมือนกันนะ
เป็นรองนายกทางการจีนเองก็คงจะอยากตัดความยุ่งยากนี้ด้วยเพราะว่าเขามีปัญหาต้องรับมือเยอะแล้ว
ก็เลยตัดสินใจให้เฉพาะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปรับคนไทยกลับมาน่าจะดีที่สุดแล้วนะคะ
รวมถึงวันนี้เห็นบอกว่าติดภารกิจอยู่แล้วด้วยเหมือนกัน

สำหรับสถานการณ์นะคะก็อย่างที่บอกไปค่ะว่าตอนนี้เนี่ย
สถิติผู้ป่วยสะสมยังคงอยู่ที่ สิบเก้า รายนะคะสำหรับประเทศไทย
มีได้รับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลสิบเอ็ดราย

ส่วนคนที่เข้าเกณฑ์สอบสวนโรคมีเพิ่มขึ้นเจ็ดราย
รวมแล้วก็เป็น สี่ร้อยเก้าสิบสอง ราย
ซึ่งก็เป็นชาวจีนซะส่วนใหญ่นั่นแหละค่ะ
ตอนนี้ก็มีการตรวจอาการกันอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนหลายที่เหมือนกัน
นายแพทย์ธนรักษ์ผลิพัฒน์รองอธิบดีกรมควบคุมโรคก็บอกนะคะว่า
แม้ว่าผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้จะมีอาการดี
แต่เราก็ไม่นิ่งนอนใจนะ
คือต้องรอจนกว่าจะตรวจออกมาแล้วไม่พบเชื้อ
ถึงจะยอมให้พวกเขากลับบ้านได้
ก็เลยเป็นสาเหตุที่ปล่อยตัวออกจากโรงพยาบาลล่าช้าหน่อยนะคะ
แต่ก็เป็นมาตรการของเหมือนของที่จีนเลยค่ะ
ก็คือจะกักตัวคนไข้เอาไว้จนกว่าจะปลอดเชื้อ
และไม่อยู่ในเกณฑ์ของการแพร่เชื้อแล้ว
ถึงจะยอมให้ออกไปนอกโรงพยาบาลได้
สำหรับกรณีล่าสุดนะคะที่เกาหลีใต้แถลงบอกว่า
มีหญิงชาวเกาหลีใต้อายุ สี่สิบสอง ปี ติดเชื้อไวรัสโคโรนา

แล้วก็ไปเจอว่าติดเชื้ออยู่ที่เกาหลีใต้เนี่ยนะคะ
ตอนนี้มีการประสานกับกรมควบคุมโรคของเกาหลีใต้แล้วค่ะ
จะได้สืบหาต้นต่อการแพร่เชื้อ
ก็ยอมรับเหมือนกันค่ะว่าการท่องเที่ยวในจุดที่มีนักท่องเที่ยวชาวจีนอยู่เนี่ย
มันมีโอกาสที่จะแพร่เชื้อสู่กันได้
แต่ก็ไม่ได้ทำให้สถานการณ์ของไทยมันรุนแรงขึ้นหรืออะไรนะคะ
เรายังอยู่ในสถานการณ์ที่มีโอกาสติดเชื้อระดับต่ำอยู่ค่ะ
ข่าวนี้ไม่ได้เปลี่ยนระดับความเสี่ยงนะครับ
ระดับการประเมินความเสี่ยงของของพี่น้องคนไทยเลยนะครับ
เรามีโอกาสนะครับในในระดับที่ค่อนข้างต่ำอยู่แล้วนะครับ
ที่จะสัมผัสกับ ผู้ที่ติดเชื้อโรคนี้ที่อยู่ในเมืองไทย นะครับ แต่ถ้าการแพร่โรคในเมืองไทยมันยังคงดำเนินต่อไปโดยที่เราไม่สามารถตรวจจับได้นะครับ
สักระยะหนึ่งเราอาจจะมีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้น แล้วเมื่อมีผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มขึ้นในประเทศ
จนไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยระดับความเสี่ยงของของคนไทย
ก็จะเปลี่ยนไปก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ
ตอนนี้อยู่ในระดับที่เราพยายามอย่างเต็มที่
ในการที่จะควบคุมนะครับพยายามที่จะค้นหาผู้ป่วยให้ได้

ตอนนี้เราก็กำลังประสานกับทางกรมควบคุมโรคของทาง

เพื่อที่จะเอาข้อมูลต่างๆที่เขาพอที่จะแชร์ให้กับเราได้เนี่ย
มาใช้ในการทำงานเพื่อที่จะดูว่า
พื้นที่ที่มีความเป็นไปได้ที่ผู้ป่วยคนนี้
ถ้าเขาติดเชื้อจริงเนี่ยเขาน่าจะติดเชื้อจากไหน
นอกจากนี้ขอย้ำละกันนะคะสำหรับกระแสข่าวก็มาเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ
ที่บอกว่ามีคนไทยไปญี่ปุ่นแล้วก็ติดโคโรนาไวรัสกลับมาบ้างล่ะ

ข่าวที่ออกมาที่ว่าเป็นกระแสเนี่ยมันไม่มีเลย
ก็อยากจะขอแนะนำให้ติดตามข่าวจากกระแสหลักก่อนก็แล้วกันนะคะ

ระวังเรื่องของเฟคนิวที่แชร์กันด้วยแล้วกัน
ตรวจสอบก่อนจะแชร์ก่อนจะทำอะไรลงไปนะครับ

คุณผู้ชมครับช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศการรอรับคนไทยครับ
ที่จะเดินทางด้วยเครื่องบินของแอร์เอเชียกลับจากอูฮัน
เองที่จังหวัดชนบุรีนะครับตอนนี้ทุกอย่างมีการเตรียมความพร้อมทั้งหมดแล้ว

รายงานสดมาจากฐานทัพเรือสัตหีบครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะการเตรียมความพร้อมของกองทัพเรือในภารกิจรับคนไทยเดินทางมาจากอู่ฮั่นนะคะ
มายังประเทศไทยด้วยเครื่องบินลงสนามบินอุตภาววันนี้นะคะก็ได้รับความมั่นใจค่ะ
จากทางเสนาธิการทหารเรือนะคะทั้งในเรื่องของการตรวจสอบการซักซ้อม
รวมไปถึงเข้มงวดเรื่องของความปลอดภัยตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้ค่ะ
พลเรือเอกสิทธิพรมาศเกษมเสนาธิการทหารเรือนำคณะเข้าตรวจสอบความพร้อมบริเวณลานจอดรถ
ด้านหลังอาคารผู้โดยสารภายในท่าอากาศยานานาชาติอุตภัวร์
เพื่อตรวจสอบความพร้อมเรื่องของยานพาหนะ
ที่จะนำไปเทียบกับเครื่องบินที่รับคนไทยมาจากอูฮัน
โดยจะเดินทางมาถึงบริเวณนี้นะคะ
แต่ว่าในจุดนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงสายที่ผ่านมานั้น
ก็ไม่ได้อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปบันทึกภาพค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีการตรวจสอบความเรียบร้อย
บริเวณอาคารรองรับสัตหีบนะคะอาคารที่สามถึงอาคารที่เจ็ดที่ตั้ง
อยู่บริเวณอ่าวดงตานซึ่งถูกจัดเตรียมไว้เป็นพื้นที่ควบคุม
เพื่อรองรับคนไทยและต้องเฝ้าระวังติดตามอาการ
เป็นเวลาสิบสี่วันค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่อยู่ในระหว่าง
กั้นแนวเขตจัดเตรียมพื้นที่ไว้เป็นพื้นที่ควบคุม
โดยจะกั้นทำรั้วสูงสองเมตรและจะปิดทึบถึงสามชั้นค่ะ
และไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องผ่านเข้าไปในพื้นที่
โดยบริเวณพื้นที่ควบคุมนะคะจะมีทีมแพทย์และคนไทยที่กลับจากอูฮัน
หลังผ่านการประเมินอาการจากโรงพยาบาลแล้วว่าไม่ติดเชื้อ
ก็จะมาเฝ้าระวังอาการที่นี่ด้วยค่ะ อาคารนี้นะคะ
สามารถรองรับคนได้มากกว่าสองร้อยคนและจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกรองรับ
เหมือนโรงแรมที่พักปกติเลยค่ะและจะมีสนามย่า
มีอุปกรณ์กีฬาให้ได้ทำกิจกรรมด้วยนะคะแต่ต้องผ่านระยะเวลาไปสามวันก่อนนะคะ
ก่อนที่บุคคลกลุ่มนี้นั้นจะสามารถลงมาบริเวณด้านนอกอาคารได้
ส่วนอาคารพักรับรองสัตหีบอาคารที่หนึ่งและอาคารที่สอง
ถูกจัดเตรียมไว้สำหรับรับรองแพทย์เจ้าหน้าที่และญาติค่ะ
จากนั้นนะคะทางเสนาธิการทหารเรือก็ได้เดินทางต่อมาที่กองอำนวยการร่วม
เพื่อเฝ้าระวังสถานการณ์โรคติดต่อ
ได้เปิดให้สื่อมวลชนนั้นเข้าไปดูห้องรับรองญาติของคนไทยด้วย
ก่อนจะให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนหลังจากที่มีความมั่นใจนะคะว่า
ภารกิจการรับคนไทยจากอูฮันจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
อันนี้เราก็ได้ทำความเข้าใจนะกับประชาชนในในพื้นที่อยู่แล้วฮะแล้วก็กับชุมชนนะฮะแล้วก็ผู้นำชุมชนต่างๆนะฮะอันนี้ก็ได้มีการสื่อสารไป ยัง พื้นที่ต่างๆแล้วครับโดยทางด้านในอำเภอก็ได้รับทราบแล้วก็นำไป พูดคุยกับทางด้านชุมชนแล้วครับ
ก่อนขึ้นเครื่องทุกคนได้รับการคัดกรองมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
ลงจากเครื่องมาก็มีการคัดกรองโดยการวัดไข้นะฮะ
ถ้าไม่มีอาการไข้นะครับ เราก็จะ ครับไปที่อาคารรับรองนะครับ

ก็ยังมีการคัดกรองว่าเรามีเจ้าที่สาธารณสุขอยู่บนเครื่องด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นในมาตรการพวกนี้นะฮะก็
ขอให้ทุกคนนะฮะไม่ต้องกังวลนะฮะ
เราอยู่ในมาตรฐานของสากลนะฮะ
ในการที่จะช่วยดูแลเรื่องสาธารณสุขทุกอย่างครับ
สำหรับขั้นตอนเมื่อคนไทยเดินทางมาถึงที่สนามบินอุตภัวแล้วนะคะ
ก็จะมีรถบัตรของกองทัพเรือที่เตรียมเอาไว้ไปรับที่ตัวเครื่องบินค่ะ
เพื่อเดินทางไปตรวจที่อาคารรองรับฐานทัพเรือสัตหีบ
โดยจะมีการคัดกรองผู้โดยสารผ่านเครื่องเทอร์โมสแกนที่ลานจอดเครื่องบินนะคะ
แล้วก็ไม่อนุญาตให้ผู้ที่เดินทางเข้ามานั้นผ่านเข้าไปในตัวอาคารผู้โดยสาร
รวมทั้งการตรวจคนเข้าเมืองเมื่อเสร็จสิ้นบริเวณนี้แล้วนะคะ
ก็จะนำขึ้นรถโดยสารไปยังที่พักอาคารรับรองฐานทัพเรือค่ะ โดยกองทัพเรือนะคะ
จะใช้โรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์เป็นฐานในการดูแลสุขภาพขณะที่อยู่ด้านในนะคะ
แล้วก็ให้การดูแลเรื่องของการควบคุมโรคหากพบว่าใครมีอาการเจ็บป่วย
ก็จะนำไปดูแลรักษาที่โรงพยาบาลใกล้เคียงในพื้นที่ที่ได้มาตรฐานในการรักษาค่ะ ส่วนทีมแพทย์นักบินลูกเรือและอาสาสมัครที่เดินทางไปรับคนไทย
และเดินทางกลับมากับเที่ยวบินนี้นะคะจะมีการสวมใส่ชุดป้องกันในระหว่างที่เดินทางไปถึงอู่ฮั่น
และเมื่อเดินทางมาถึงที่นี่ด้วย หลังจากนั้นนะคะกลุ่มนี้ก็จะถูกกักโรคไว้นะคะอยู่ในอาคารเป็นเวลา สิบสี่ วันด้วยเช่นกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่นะคะซึ่งหลังจากนี้อีกไม่กี่ชั่วโมงนะคะก็จะมีการแถลงความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะทั้งในเรื่องของจำนวนคนที่เดินทางมาถึงรวมไปถึงระเบียบต่างๆ
ที่ควรปฏิบัตินะคะ หากมีความคืบหน้าหลังจากนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะรายงานกลับไปยังสถานีอีกครั้งค่ะ นี่คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นรวิการแก้ววิจิตรรายงานจากโรงพยาบาล
อาภากรเกียรติวงศ์ฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ อืมอะ
ขอบคุณคุณระวีการก็มั่นใจได้ว่าทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอน
ใช่ค่ะ ปลอดภัยเพราะไทยถือว่าเป็นที่ยอมรับของสากล
ว่าเราเนี่ยมาตรฐานค่อนข้างจะดี เราเนี่ยระดับหกเลยของโลก
นะคะว่ามีการป้องกันแล้วก็เตรียมตัวในการรับมือ